เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์

ฝนตกถนนลื่นคือถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้เส้นทางนี้เนี่ยอุโมงทางลงดินแดงเนี่ย
แล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมไปดูคลิปแรกกันก่อนเนี่ยนะคะ
เขานำคลิปที่เป็นคลิปกล้องติดหน้ารถของเขา
ไปแชร์ในเพจเพจหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเลยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคุณผู้ชมไล่กันไปทีละลำดับนะ

คือทางลงมันต้องชะลอรถถูกไหมคะ
แต่ว่าคือเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ขับเร็วนะ
ใช้ความเร็วก็สักประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่จุดนั้นเนี่ยมันเป็นทางมันลื่นนะคะ
ช่วงที่โค้งส่วนมากแล้วควรจะแตะเบรก
พอแตะเบรกนี่แหละรถจะเริ่มสาย

ราวเหล็กข้างเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่ากระจังหน้าได้รับความเสียหาย

ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

เจ้าของคลิปนี้เขาบอกว่านำมาโพสต์
ฝากเตือนคนใช้รถใช้ถนนอุโมง
ลงดินแดงอันตรายใกล้ตัวค่ะ
เจ้าของคลิปบอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงเย็น
ของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะนั้นเนี่ยคือมีฝนโปรยปลายลงมานะ

เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะ
สักประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเน้นย้ำคุณผู้ชมไป

ช่วงนี้หน้าฝนแล้วเนี่ยนะคะ

เกิดจุดเดียวกันเลย

อันนี้เป็นภาพที่หลังเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นกับรถกระบะส่งของเสียหลัก
หมุนเข้าชนขอบทางจนด้านหน้ารถ
ไปติดกับเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ

ราวเหล็กกั้นในอุโมงดินแดงเช่นเดียวกันค่ะ

ทำให้รถหลายคันก็ต้องถอยออกไปจากอุโมงก่อน
บางคนเนี่ยที่สัญจรโดยรถเมย์เนี่ย

เนื่องจากว่าเขาใช้เวลาค่อนข้างนาน
กว่าจะเคลื่อนย้ายรถกระบะส่งของคันนี้ได้
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็มีการรวบรวมสถิติอุบัติเหตุที่
เกิดขึ้นในอุโมงดินแดงด้วยนะ
อุโมงนี้เป็นหนึ่งในสิบอุโมงของกรุงเทพมหานคร
ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ส่วนลักษณะทางกายภาพของอุโมงแห่งนี้
ความกว้างของอุโมงก็สักประมาณเก้าเมตร
กำหนดความเร็วของคนที่ใช้รถใช้ถนนลงอุโมงตรงนี้เนี่ย
คือไม่ควรเกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้เป็นช่วงเวลาปกติไม่บวกเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกนะ
ถ้าฝนตกเนี่ยควรจะลดอีกควรจะลดอีกนะฮะ
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เตือนภัย
เพิ่มแสงสว่างแบบแสงสีขาว
แถบเตือนลดความเร็ว
ส่วนพื้นสีแดงตรงทางลงเมื่อสักครู่ก็คือ
สีโคพลาสติกแอนตี้สคิดผสมลูกแก้ว
อันนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแรงเสียดทาน
ลดแรงเสียดทานทำให้ยางเกาะถนนมากขึ้น

ทำให้ยางเกาะถนนมากขึ้นแล้วก็ทำให้หลุดโค้งได้ง่ายได้ยาก
ได้ยากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามถ้ามันเปียก
ถนนเปียกยังไงก็เกิดขึ้นได้
และดอกยางของคุณเนี่ยถ้ามันไม่มีดอกยางแล้วยังไงมันก็เกิด
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะป้ายที่เขาติดอะไรไว้เตือนอะไรไว้
เชื่อเขานิดนึงนะค่ะโดยเฉพาะอุโมงนะคะดินแดงเนี่ยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุหนึ่งในสิบอุโมงของกรุงเทพเลย